เมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลเข้ามาทำงานอย่างเต็มรูปแบบ สี่ เดือน
ค่าไฟลดแน่นอน เขาว่าอย่าง นายกเศรษฐาว่าไว้แบบนั้นค่ะ
ไฟค่ะพลังงานแก๊สเกิร์สต่างๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณเศรษฐาลงพื้นที่พร้อมทีมเศรษฐกิจนะคะ
บอกว่าก็ลงมารับฟังปัญหาของประชาชนแหละในเรื่องค่าครองชีพค่ะ
พลังงานแก๊สหุงต้มแล้วก็ค่าไฟที่ทำให้ต้นทุนในการประกอบอาหารมันแพงขึ้น
ก็รู้สึกไปเดินแถวหลังเออของเมืองไทยพัฒนาของคุณแป้ง อ๋อวันนี้นั่งรถไฟฟ้าไป ใช่
นั่งเออนั่งใต้ดินไป ใช่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เจอเจอ นั่งไฟฟ้าใต้ดินใช่
ก็มีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศวันนี้แล้วก็มีรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ว่าที่ว่าที่ ว่าที่ทั้งหมดเลยก็เป็นทีมเศรษฐกิจทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
ลงไปเขาบอกว่า หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแหละ
เพราะปัญหานี้ต้องแก้ที่รากฐาน ประชุมครม.นัดแรกได้เมื่อไหร่
จะหารือเรื่องนี้ทันทีลดแน่นอนทันทีแต่จะลดกี่บาทเนี่ย
เรื่องค่าไฟอะใจเย็นเย็นก่อนเดี๋ยวไม่อยากคือไม่อยากรีบบอกตัวเลข
เดี๋ยวเกิดบอกไปแล้วพอถึงเวลาจริงมันอาจจะคลาดเคลื่อน
เดี๋ยวจะไม่ตรงกันคือที่ให้มั่นใจได้คือลดแน่นอน
แต่ลดกี่บาทเดี๋ยวว่ากัน ทีนี้วันนี้ขึ้นใต้ดินไป
ขึ้นรถสาธารณะไปใช่ไหมคะก็มีประเด็นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
เขาบอกว่ามันแออัดมากเลยคนใช้กันเยอะแล้วมันอุ้ยมันลำบากมาก
อยากให้ยี่สิบบาทตลอดสายได้ไหมซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่า
เดี๋ยวต้องดูก่อนเรื่องความแออัดเนี่ยว่ามันจะแก้ไขยังไง
จะเพิ่มตู้โดยสารหรือว่าปัญหาที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากตรงไหนแบบไหนบ้าง
ราคาค่าโดยสารที่จะสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของประชาชนก็จะดูเหมือนกัน
ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนตู้โดยสารอาจจะน้อยหน่อยก็เดี๋ยวจะพิจารณาทั้งหมดให้เป็นองค์ประกอบรวม
ส่วนลดค่าไฟอย่างที่บอก ทำได้ทันทีในสี่เดือนที่เข้ามาบริหาร
คนก็ไปถามว่านี่ตั้งแต่ครมโผนายกเอ่อขออภัยโผรัฐมนตรีเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วเนี่ย
คนทยอยออกจากจากพักนั้นพักนี้ออกจากสสบ้างอะไรบ้างเยอะเหมือนกันนะ

ตั้งใจว่าเข้าทำเนียบรัฐบาลแล้วก็จะเชิญท่านมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน